ซ้ายสั้นๆเคาะป๊อกเดียวได้ใจความเลยนะครับเอาไปเลย สามพัน บาทครับ
ขอบพระคุณกาวน์ซิเมนด้วยนะครับปากไฟต์ติดแล้วนะครับเขายังไม่แพ้ใครครับ
คุณกาวซิเมนด้วยนะครับโอ้โหแปดไฟต์ติดแล้วนะครับ

ไม่ธรรมดานะครับรายนี้ยักษ์แคละจูเนียนะครับ
ส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ
ว่ากันว่าเป็นมวยเล็กดีรถโตน้ำเงิน
เคยชนะมาสองครั้งวันนี้จะย้ำแค้น
หรือโดนล้างตาน่าสนใจก่อนอื่นติดตาม วี ที อาร์ ฝ่ายแดง มวยแสบพริกขี้หนู วางแข้งแทงเข่า
กระซวกไส้เขาคือก้องธรณีเล็กต่อหลักสอง ฟาดปากกับฝ่ายน้ำเงินจอมฝีมือพันแกร่ง แข้งเหลี่ยมเพชร เขาคือเพชรพันล้านบิ๊กเอ็มยิม ครับมวยคู่ที่สี่ของเรานะครับฝ่ายแดงก้องธรณีเล็ก
ต่อหลักสองชื่อพายุพล

เป็นชาวจังหวัดกรุงเทพมหานครชกมาแล้วห้าสิบแปดครั้ง
ชนะ สี่สิบสอง แพ้ สิบสาม เสมอ สาม ครั้ง

เพชรพันล้านบิ๊กเอ็มยิมที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเพชรพันล้านบิ๊กเอ็มยิม
ชื่ออภิเชษนาคแก้ว
อายุ สิบแปด ปี เป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ

แพ้ สิบสอง เสมอ หนึ่งครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนกล้องธรณีเล็กต่อหลักสอง
ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ เอาสลับมา
ยากาศเปลี่ยน feeling มาดูมวยเล็กๆกันบ้างนะพี่ชัยนะ
วันนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นยอดมวยรุ่นเล็กเหมือนกันนะครับ
เด็กแบบนี้พี่ชัยบอกว่าพี่ชัยชอบ
อนาคตก็จะเป็นมวยเอกอีกวันข้างหน้าครับ

อาจารย์อำนาจสายฉลาดครับครับ

เสือใหญ่นี่เปี้ยงเดียวไม่เหลียวแล

แต่ผมไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้
เออ เหือไม่ซึมเลยครับ
โอ้

อายุอานามใกล้เคียงกัน

น่าสนใจเลยนะครับมวยคู่นี้ครับ

มุมแดงเคยชนะมาสองครั้ง

เดี๋ยวดูว่าอันนี้จะเป็นตัวแปลหรือเปล่านะครับ

ฝ่ายแดงนี่ชกทีไรไปก่อนทุกที
แล้วก็มาพลิกแพ้ฝ่ายน้ำเงินสองครั้ง อ้าว
เดี๋ยวดูเกมยาวๆครับวันนี้

โทรมาบอกเลยบอกโอ้เสือใหญ่นี่น่ากลัวจริงๆ

บาทมันสามารถน็อกมวยจาตุได้

ผู้การอัค เดชบอก ยอมเลยตัว นี้ใช่ ทุกอย่าง กินหมดแล้ว

นี่แหละอีกอย่างนึงเขาถูกโฉลกกับหัวหน้าเขาด้วยนะ ใช่
ชายชห้าพยักษ์เสียหลวงพวกนี้

ยอดไอแอดแถวบ้านก็บอกไอแอดขนอุ่ย

วันนี้ต่อให้ปอนด์หนึ่งนะ ในฐานะที่คุณเคยชนะ เออ
ยืนมวยนี่ เก๋าเลยน้ำเงินอะ อ่า

ยิมเออชนะวันนี้เอาไปแสนล้าน

ไม่รู้ว่าแข้งซ้ายหน้าเขาใช้การได้ดีเลย
แต่แดงแดงนี่กล้องธรณีต่อหลักสอง มันจะเก่งเหมือนกล้อง นี่
ธรณีพยัคฆ์ พรบางว่าบอกต้องแก้มือให้ได้ไม่อย่างนั้นนอนไม่หลับ
ถ้าแพ้ครั้งนี้ก็แฮทริกแล้วนะ ก็ต้องยอม
บอกถ้ามันคู่ขี้ก็ขออีกทีนะ อ่า อ่าเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันจะคู่ขี้ไหมวันนี้
ต้องดูนะเกมแข้งซ้ายจัดเป็นมือขวาทั้งคู่แต่ว่าแข้งซ้ายหน้าน้ำเงินเตะได้ดีเลย
เพชรพันล้าน ตีนหน้าเตะแม่นด้วยดิ ผู้ชี้ขาดบนเวทีไซส์ไล่เลี่ยเลยนะครับ
นี่แหละมวย หลายคน บอกว่าทำไมมันน็อกอ้าวขโมยมวยเนี่ยอาวุธมันหนักมันแรงมันเจอเข้าไปจุดไฟกัสมันก็อยู่ไม่ได้อะน็อกอะนะ อ่า อำนาจสายฉลาด ก็มันยืนใกล้ด้วย
ยืนใกล้กันด้วยนี่มันไม่ได้ยืนห่างนี่ประเภทตะโกนถึงเตะกันไม่ถึงนี่ไม่มีแล้วครับยอดมวยไทยรัฐนี่ต้องยืนใกล้ๆแบบเนี้ย
ยืนติดติด สีสาดเลยครับ ก็ต้องติดตามผลงานของไอ้เจ้าเสือกันต่อไปว่าจะเจอกับใครนะครับ
เดือดร้อนโปรโมเตอร์เลยต้องไปเล็งมาแล้ว
เจ้าเสือนี่ไอ้มวยเนี่ยมวยพวกเล็กๆเตี้ยๆล่ำๆเนี่ยนะมันมีอยู่ตัวสมัยก่อนหลักหายเห็นไหม
การออกคู่ให้เนี่ยโปรโมเตอร์ทรงชัยต้องดูตลอดนะ อ่า ต้องเล็งต้องเล็ง
สมจิตน้อยอย่างเงี้ย เออทรงชัยน้อยนะ ทรง ชัยน้อย เออ อันนี้สำคัญมากเออทรงชัยน้อย ปอสมจิตแอร์
ต้องเล็งดีๆนะเพราะใบใหญ่มากมันเดี๋ยวมันเสียของก่อนไงพี่ปาก
นี่ดูดูความน่ารักของคู่นี้ดีกว่า น่ารักเลยครับคู่นี้แน่นเลยนะครับ
แดง ก้องธรณีน้ำเงินเพชรพันล้าน ไม้ลายมือนี้น้ำเงินนะ แต่ว่า รูปร่างมาปึกเลยนะ
ปึกดีได้เปรียบด้วยปอนด์ หนึ่งวันนี้ แดงร้อยสี่น้ำเงินร้อยสาม ก้องธรณีต่อหลักสอง
ต่อปอนด์หนึ่ง อืม ปลายยกหนึ่ง ดูเชิงกันนิดนึง อ่านใจกันหน่อยนึง
ขอบคุณแฟนมวยด้วยนะครับวันนี้ เก้าร้อยเจ็ดสิบหก คน เกือบพัน เยอะมากโอ้โห แน่นเลย
พรบางว่ามาไหมวันนี้ ไม่มา
อยู่ตามหน้าตู้ตลอด เชียร์หน้าตู้นะ

เนี่ย
เกี่ยวเกี่ยวแล้วคืนอย่างนี้น่ากลัวมาก
โอ้โหทางด้านก้องธรณีเล็กนี่เตะตัดล่างครับ

นี่เพชรพันล้านเกี่ยวขาได้ครับ หัวแข้งขวาเข้าลำตัว
มวยคู่นี้ไม่ต้องดูเชิงให้เสียเวลาครับ
เจอกันมาสองไฟต์แล้ว ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สามครับ
ตอนนี้ขอบคุณครับกาวซีเมนตาจระเข้เขียวครับชนะน็อกเอาไปเลย สามพัน บาท
จระเข้ฟาดหางรับ หนึ่งหมื่น บาทครับ
ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
บนเวทีครับยกที่สองปล่อยตัวออกมาแล้ว
ยกแรกนั้นดูชั้นดูเชิงนะครับน้ำเงินโดนเกี่ยวขาล้มลงไปทั้งยืนเลยนะครับ
ฝีไม้ลายมือความเจ้าเล่ห์นี่อยู่ที่น้ำเงินนะครับโดยเฉพาะตีนหน้าเพชรพันล้าน
ส่วนแดงกล้องธรณีนั้นวันนี้มาได้เปรียบน้ำหนักหนึ่งปอนด์ด้วยมาร้อยสี่น้ำเงินร้อยสาม
หนักแน่นเลยนะครับต่อหลักสองนี่หายห่วงเลย
วันนี้ดูจากเนื้อตัวหนาปึ๊กเลยนะวันนี้มา แน่นมาก
ก้องธรณี ผิดเนื้อผิดตัวเลยนะไม่เคยเห็นแน่นแบบนี้มาก่อนเลย
ต้องดูแล้วครับเกมปะทะกันร่างกายเบียดไปโต้มาต่างฝ่ายต่างโดนแล้วใครจะยุบเท่านั้นล่ะนะ
แต่การฟิตซ้อมแดงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ เออน้ำเงินก็ไม่ธรรมดา ไม่น้ำเงินเขาก็ไม่ธรรมดา
อยู่ในแผนสร้างอยู่แล้ว แข้ง ซ้ายหน้า อ่า ใช่ ทั้งคู่ เลยอะมวยมี อนาคตทั้งคู่
นี่ เพียงแต่ว่าต่อหลักสองอาจจะดูชื่อค่ายอาจจะมองดูได้เปรียบ
แต่น้ำเงินตั้งมวยมานี่เขี้ยวงึกเลยนะพี่ป่า

ตีหน้าดีดขึ้นไปนี่เข้าคางได้ด้วยนะ อันตรายมาก
การแก้เกมทำการบ้านมาดีหรือเปล่านะพรบางว่า อืม
แก้แบบไหนแข้งซ้ายหน้าป้องกันได้ไหมเก็บได้หรือเปล่า
บังเลยบังพยายามบังกันแข้งซ้ายให้ได้
แข้งซ้ายหน้าเตะตุ๊กโต้ด้วยขวา
แต่น้ำเงินนี่ออกละเอียดใช้ได้เลยนะตีนซ้าย
มวยน่ารักเด็กคนนี้น่ารักเลยเพชรพันล้านเห็นไหม

มันออกแบบธรรมชาติแข้งซ้ายหน้าของเพชรพันล้าน
คู่นี้ต้องบอกท่านผู้ชมทางบ้านนะเป็นการชมความน่ารักของเด็กรุ่นใหม่
อนาคตพวกนี้เงินแสนทั้งนั้นน่ะ

ตั้งใจซ้อมอายุมวยแต่ละคนมันไม่นานมากอะ นี่จัด
มันจัดได้ทุกคนแต่ว่าสร้างสร้างได้หรือเปล่า
นั่นแหละอันนี้สำคัญอันนี้สำคัญ ตรงนี้สำคัญ ดูการเสกการเป่าของโปรโมเตอร์ทรงชัยแป๊บเดียวเท่านั้นนะ

เสือใหญ่กี่ไฟล์เองนะแป๊บเนี่ยเดี๋ยวทะลุเงินแสนแล้วเสือใหญ่อะแป๊บเดียว

ชุดน่ารักนี่ครับสลับโล โจ เจอ ขวา เจอ โอ้ โห คืนมาทั
เหลี่ยมทันกันด้วยดิ
แดงเคยแพ้มาสองครั้งครับวันนี้

วันนี้เตรียมแข้งขวามาดีเลยนะครับแดง

วันนี้กองเชียร์ทั้งสองฝ่ายก็ถือว่ามากันเยอะนะ
ขวาทั้งคู่แต่ว่าแข้งซ้ายหน้าเนี่ยคอยรบกวนตลอดนะครับ

เจอซ้าย คืนด้วยซ้ายเช่นเดียวกันครับ นี่
ซ้าย ค่อยๆย่องค่อยๆย่องแล้วงาบเลยครับก้องธรณี

ชนะสวยๆอะเดี๋ยวเข้าเลย
นี่ก็เคยต่อยศึกเงินล้านมาทั้งทั้งคู่นะ

มาแล้วนี่แข้งขวามีหมัด
เสริมด้วยก้องธรณี
มาดูจากเนื้อตัวแล้วมันดีเหลือเกินนะก้องธรณีวันนี้ ใช่แน่นปึกเลยอะ ออกแบบธรรมชาตินะแข้งซ้ายแข้งขวาของทั้งคู่นะ เนี่ ยเจอซ้ายเจอซ้าย ทางใครทางมันจริงๆ เลยนะ ขวาถ้าชิงออกขวาก่อนสนุกเลยครับหมดยก มวยคู่สี่เรานี่ครับผ่านมาแล้วครับสองยกนี่ภาพ
แข้งขวาครับ ส่วนทางด้านกล้องอันนี้คืนขวาครับเข้าลำตัว
กองเล็กเตะขวาครับ ทั้งคู่แลกกันน่าดูครับอาวุธตอนนี้
พอชกกันมาแล้วสองครั้งสองคราวก็ไม่ต้องดูเชิงให้เสียเวลา

ศึกยอดมวยไทยรัฐครบรอบหนึ่งปียิ่งใหญ่นะพี่ชัยนะ
ครับ แฟนมวยนี่แน่นขนาดครับ เวทีครับ อ่า ครับ

ระหว่างเสือใหญ่กับวิทยาเล็กมันน็อกกันยังไงเดี๋ยวจบคู่นี้เดี๋ยวเรามีภาพช้า

พูดถึงวิทยาก็ฝากรายการมวยมานะ
วันที่สามสิบกันยายนที่สนามมวยชั่วคราวสนามกีฬาชนโคบ้านนาเดิม

ศึกชุมนุมเซียนปะทะเซียนนะ

คู่เอกสี่มนุษย์สสริญญากับแลมพาร์ทอเทพสุทิน

ที่เวทีมวยสนามกีฬาชนโคบ้านนาเดิม

ของพี่แกราชดำเนินนะครับ ชนในอย่างเดียวแล้วครับ
ตอนนี้แลกกันแล้ว อาวุธที่ทันกันหมด
ดเลยนะ ซ้าย น่ารักมาก

ตีนซ้ายไม่ได้อะวัน นี้ นี่ คือความน่ารัก
ของเด็กรุ่นใหม่นะครับคุณผู้ชม น่ารักมากทั้งคู่เลยนะไล่แขน อืม
แดงต้องเปิดเกมนะก้องธรณี
ต้องเดินต้องปะทะต้องเบียด

ดันเลยดันแล้วแทง ดันแล้ว ตี แทงแหลม

ซ้ายแทง ซ้ายเด้ง

การเหลี่ยมไปเรื่อยนะ มันเบียดเหลือเกินนะ

ซ้ายหน้า เออหมัดมาอีกแล้ว

จระเข้เขียววันนี้สาวมาแจกเองเลยนะ

ขวาตีตีแล้วกันตีแล้วคาเลยนะครับ

วันนี้กองเชียร์จากภาคใต้ก็มากันเยอะนะครับ ตั้งรับแล้ว อืม

บังขยับหมัดขวาเสริม

รงมวยล่ำจะเสียเปรียบนะ ใช่

มาแหลมเลยลูกนี้คาเลย

นี่แหละครับอนาคตของเด็กรุ่นใหม่
การจัดการสร้างของโปรโมเตอร์ทรงชัยดูครับแข้งซ้ายเตะเฉียบ
ฟันศอกงัดไปเรื่อยครับเดินตลอดก้องธรณีรับแข้งเลย
บังไม่บังอ้าวโดนโดนโดนหมัดขวาต้องระวังอ้าวขวามาอีกแล้ว
บวกกันเลย เฮียนแบบนี้ไทยรัฐทีวีชอบ
อ้าวขวามาอีกแล้วแม่โดนหมัดขวาหลายหมัดแล้วนะครับเพชรพันล้าน
ระวังนะครับประมาทไม่ได้นะครับ เตะซ้ายเพลินๆนี่ขวาบวกมาหล่นเลยนะ ยัง ยัง
ยังรับได้ยังรับได้ เจอหมัดเจอหมัด เจอหมัดสะสม มากๆเป็นยังไงนี่ไง นี่ไง นี่ ไง
หรือเปล่าอะไรเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้ เริ่มจะเฮแล้ว
สุดยอดสุดยอดครับ โอ้มันเลย
โอ้เพชรพันล้านนี่มาเป็นแถบเลยแข้งซ้ายด้วยแข้งซ้ายเข้าลำตัว
ครับทางก้องธรณีเล็กสับศอกแรกเลยครับ

โอ้นี่ครับฝ่ายน้ำเงินนี่ไม่ธรรมดานะ

แหมคู่นี้แลกอาวุธกันสนุกนะพี่ชัยนะ
เอาละครับกำลังเข้มข้นเลยนะครับ

พอน้ำเงินเตะซ้ายมานี่น้ำเงินบวกขวาเลย
โอ้คู่นี้เดี๋ยวแตกเดี๋ยวก็นับเดี๋ยวก็น็อกจนได้แล้วครับ
แล้วถึงเงินด้วยอะนี่ สำคัญที่สุดตรง เนี้ย แม่ มา
มาเน้นหมัดอย่างเดียวเลยนะออกมายกนี้ไอ้เจ้ากองธรณี
ต่อยขวานี่เข้าเข้าหลายหมัดเลยนะครับช่วงปลายยกสาม
ซ้าย เอา วงในวงใน หักพลิกเหลี่ยมหักพลิกลงไม่ลงลงไม่ลง ติดอย่ายุบนะ น้ำเงินอย่ายุบนะ
เชือกติดเชือกไม่ลงหักไม่ลง
การนี่เบียดกันไปเบียดกันมาเลยนะครับต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมนะครับ

สู้น้ำเงินไม่ได้ ต้องเปิด เกมต่อยแม่นมากแล้วต่อยหนักด้วย แต่ ว่าหมัดขวา มันต่อยได้แม่นนะ อ่า
เสียบเสียบไหม ขวา เอาดูดูอะไรอะไรอะไรเกิดขึ้นติดบัง
หมัดขวา หมัดขวาศอกขวา พยายามขยับเปลี่ยนการ์ด
เปลี่ยนแข้งเปลี่ยนแข้งมาซ้ายติดบังเดินเดินไวเดินไวครับก้องธรณี
ด้วยกล้องธรณีต่อหลักสองน้ำเงินเพชรพันล้าน ขยับขยับ
ใส่กันไม่หยุดเลย สุดยอดสุดยอดจริงๆครับ
ไม่ได้เป็นคู่นี้เนี่ยยืงห่างกันเป็นวาคู่นี้เตะไกลเลย

วงในล็อกแล้วตีตีแล้วกันตีแล้วคา

โอ้การเตรียมตัวมาแล้วออกตู้ไทยรัฐแบบนี้แหละครับ
ขอบคุณหัวหน้าคณะเลยตีนซ้ายทำงานอีกแล้ว

เน้นในเลยนะครับตีไปเรื่อยครับอ้าว
ดูครับมา สามสี่ เข่าติดกันเลยนะ

ไปเน้นหมัดขวาอย่างเดียวไม่ได้ตีนขวาไปไหน

เจอซ้ายอีกเจอซ้ายพยายามเน้นหมัดเลย
แดงหลักแทงแข้งซ้ายเข่าซ้ายว่าไปเรื่อยครับ

เดินแล้วตีนขวาไปไหนครับก้องธรณี

แล้วเริ่มเห็นแล้ว

มันเบียดจริงๆครับคุณผู้ชมครับกับมวยแบบนี้
มันนี่ต้องมาตัดสินที่เปลี่ยงยกสุดท้ายแล้วนะ
แต่ก็หวดแข้งซ้ายคืนครับ ทั้งคู่นี่แลกอาวุธ
ยกสุดท้ายชิงชูมือ ยกสุดท้ายพี่ชัยบอกว่าชิงดำนะครับแต่ว่าต้องชิงทำชิงออกอาวุธด้วยนะครับ
โอ้โหเบียดกันคู่ขี้สูสีเหลือเกินเดี๋ยวต้องมีภาคสี่คู่นี้เอาติดตามกับพี่ป่าพี่บุ๋มครับ
ลูกสีมันหมดโต๊ะไปแล้วเหลือลูกดำลูกเดียวแล้วพี่ปะ
บนโต๊ะเหลือลูกดำลูกเดียวแล้ว
นี่คือความน่ารักของเด็กรุ่นใหม่ในสายงานวันทรงชัยนะครับ

สี่ยกไปเตะเขาไม่โดนเกี่ยวมาเกี่ยวต้นยกห้านี่เอง
ขยับเปิดเกมนี่เป็นกลับเป็นฝ่ายทางด้านเพชรพันล้านเปิดบ้างแล้วครับ โยกขยับ
โยกขยับรอรอจังหวะแข้งซ้ายมันมันชิงกันยกนี้เลยนะ
ชิงเหลี่ยมเลย ซ้ายเตะติด คืนไม่คืนโต้ไม่โต้ครับก้องธรณี
ซ้ายกับขวาด้วยตีนซ้ายตีนขวา สุดเบียดจริงๆครับเนียนตาทั้งคู่

ซ้ายอีกแล้วสองแข้งติดแล้ว

นี่นะครับกับยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ

โอ้โหซ้ายเนียนเลยซ้ายเตะตลอดนะครับ
น้ำเงินแดงต้องโต้นะครับจะมาเอาแต่ลูกหักล้มไม่ได้นะครับ
มารออย่างนี้ ไม่ไม่ ไม่ดีนะถ้ารอ มากๆนะ อ่า ตีขวาไปไหนไม่ดี ไม่ดีน้ำเงินบีบด้วยแล้วฝีมือจัด จ้านกว่า
บีบเลยแดงต้องโต้ตลอดนะครับ
รอเลยออกรอซ้ายเตะติดซ้ายเตะติดขยับโยกโยกขยับ
เจอซ้ายพยายามโต้คืน
แดงก้องธรณีน้ำเงินเพชรพันล้านโยกขยับแล้วซ้ายติดบัง
ยังไม่ออกออกไม่ออกออกไม่ออกออกออกใครทำก่อนได้เปรียบ

ก้องธรณีนี่สี่ยกเดินนะครับยกห้านี่รอโต้จังหวะ
สอง โอ้แฟนมวยนี่นั่งกันไม่ติดเลยล่ะ

เสียหายเลยนะเจอหักแบบนี้

เสียลักษณะเลย
ยังเกิดขึ้นได้นะเกี่ยวแล้วคืนไหม

ปอนด์หนึ่งนี่มันมีผลหรือเปล่านั่นน่ะพี่ ป่า อืม

เตะดีแล้วส่วนมากจะติดมากนะยกนี้

แดงนี่หันมาเล่นจังหวะสองเลยยกนี้

กองเชียร์ไม่ไม่รุนแรงเลยนะในช่วงปลายยก

นี่คือกล้องธรณีต่อหลักสอง

วันนี้เพชรเพชรสี่หมื่นมาทั้งวิทยาเล็กทั้งเพชรพันล้านเลย

ตอนนี้ทำแล้วไม่เห็นแล้วเนี่ย เดิม

ในช่วงปลายยกใกล้จบใกล้หมดยก

มันบังได้ดีด้วยนะแล้ววันนี้มาเนื้อตัวเนี่ยปึ๊กเลยนะ

ถ้าแข้งซ้ายนี่ไม่เป็นเตะเข้าไม่บังนี่นะจบเลย

แล้วชกกันนี่คุ้มค่า
รอการชูมือจากอำนาจสายฉลาดครับชูออกใคร

ก้องธรณีแดงนะครับน้ำเงินเพชรพันล้าน
แดงครับก้องธรณีต่อหลักสองชนะคะแนน
เพชรพันล้านบิ๊กเอ็มยิมนะครับ
เป็นคู่ที่สี่ในวันนี้ครับศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัย

ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับเดี๋ยวพักสักครู่